เรื่องราวของเรื่องแบบนี้ก็มีด้วยเหรอ
ไปดูเรื่องราวของความรักของสัตว์ต่างสายพันธุ์กันหน่อย
สำหรับเจ้านาคแสนรู้กับเจ้าสุนัขสุดน่ารักค่ะ

อันไหนสุนัขอันไหนตัวนาค
ใกล้เคียงกันแล้วนะคะเป็นเพื่อนกัน
เห็นไหมนี่นี่คือตัวนาคเพศผู้อายุประมาณสิบปี
อยู่กับน้องหมาภายในหมู่บ้านสวนสุขตำบลบางนายศรีอำเภอตะกัวป่าจังหวัดพังงา
คุณภูวเรศขุมทองชาวบ้านสวนสุขเขาบอกว่า
มีเพื่อนบ้านเลี้ยงตัวนาคแบบธรรมชาติเอาไว้นานแล้วค่ะคุณผู้ชม
ทุกเช้าตัวนักแสนรู้ตัวนี้ก็จะออกไปเล่นหยอกล้อกับบรรดาหมาหลายตัวภายในหมู่บ้าน
โดยที่ไม่เคยมีปัญหาไม่เคยกัดกันเลยส่วนช่วงเที่ยง
ตัวหน้าก็จะออกไปหากินแล้วก็เล่นน้ำตามลำคลองท้ายหมู่บ้านนะคะ
ก่อนที่จะกลับมาอีกทีในช่วงเย็นค่ะเขามาเป็นเวลานะคะคุณ
กลางวันเย็นเลยพอช่วงเย็นก็จะกลับมาเล่นกับเพื่อนน้องหมาอีก
วิ่งตามกันต้อยสนุกสนานกันไปนะคะจนตอนนี้เนี่ยก็กลายเป็นขวัญใจของบรรดาคนในหมู่บ้านแล้ว
เพราะก็ไม่นึกเลยนะว่าสัตว์สองชนิดนี้นาคกับหมาเนี่ยจะมาเป็นเพื่อนกันได้แล้วก็เข้ากันได้ดีเหลือเกินคุณผู้ชม
ต้องยอมรับในมิตรภาพไร้พรมแดน
โอ้โหดูดิเป็นพฤติกรรมคล้ายกับสุนัขเลยนะ

ไปนอนแบบประจบเห็นไหมไปนอนอ้อนซุกไซ

มีแบบยกหางบ้างหางตกบ้าง

เพื่อนอะไรอย่างนี้ส่วนตัวสุนัข

แต่น่ารักคุณเห็นไหม